การความคืบหน้านะคะเรื่องของพลทหารนะคะ
ที่บอกว่าเสียชีวิตในค่ายทหารก็คือในคุกทหารค่ะ
คือโดนเพื่อนนะคะในเพื่อนหาด้วยกัน
รุมซ้อมรุมทำร้ายร่างกายถึงสิบเอ็ดคน

ทีนี้เนี่ยก็มีการจัดงานนะคะก็คือเป็นพิธีศพเมื่อวานนี้
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งแม่ทั้งตัวยายเอง
ร้องห่มร้องไห้ถึงขั้นที่จะเป็นลมกันเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โหคือยังรับไม่ได้กับการสูญเสียลูกชายอะนะคะ
นี่คือนางสมศรีวงจันทร์อายุสี่สิบสี่ปี

คือแม่เนี่ยร้องคือร้องกรี๊ดกรี๊ดอยู่แบบนั้นตลอด

แล้วเนี่ยคนที่อยู่ในงานทั้งญาติทั้งเพื่อนที่มาร่วมงานกันดี

ช่วยกันจับตัวไปไปประถมพยาบาลเบื้องต้น

เนี่ยคือเกิดขึ้นตอนที่แม่เขามีอาการที่รู้สึกว่า

แต่พอไปเปิดโรงศพ ก็เลยยิ่งเป็นอาการยิ่งหนักไง ค่ะ
จัดขึ้นเมื่อวานนี้แหละค่ะที่วัดทุ่งหลวงจังหวัดอุทัยธานีนะคะ
แม่ของพลทหารคือนางสมศรีก็บอกว่า
ลูกชายสมัครเป็นทหารเกณฑ์ผลัดสองเมื่อปีหกสาม
ถูกส่งไปที่ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกองสรรพาวุธเบานะคะ

จริงจะครบปลดจากทหารในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
แต่เมื่อปีที่แล้วตอนปีหกสี่
แม่บอกว่าลูกเนี่ยคือไปทำความผิด
เพราะว่าตำรวจสพสวรรคโลกเขาไปจับข้อหารักทรัพย์ได้

ทีนี้แน่นอนว่าความเป็นพลทหารมันก็ต้องไปขึ้นสารทหารใช่ไหมคุณ

ก็เลยถูกตัดสินจำคุกสิบสามเดือน
ถูกขังอยู่ที่เรือนจำที่มณฑลทหารบกที่สามสิบเก้าที่พิษณุโลกอะค่ะ
จริงจะครบพ้นกำหนดวันที่สิบห้าธันวาคมนี้
จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน
แม่บอกว่ามารู้ว่าลูกชายเสียชีวิต

สภาพศพบอบช้ำไปทั้งตัวค่ะ
ก็มีการเข้าไปพูดคุยกับผู้บังคับบัญชาของลูกชายนะคะ

ลูกเนี่ยถูกเพื่อนพลทหารที่ต้องโทษด้วยกันสิบเอ็ดคน
ไปรุมทำร้ายในเรือนจำจนถึงขั้นเสียชีวิต

คือเขาเรียกว่าคนก็ให้ความคิดเห็นกันเยอะ
แล้วก็ตั้งคำถามสงสัยแหละว่ามันเรื่องแค่นี้จริงหรือเปล่า
เพราะสาเหตุที่ได้รับการชี้แจงมาคุณแม่บอกว่า
มาจากเหตุที่ไปเอากาแฟของพลทหาร
ที่ติดคุกอยู่ด้วยกัน มากิน ค่ะ อืม
โดยไม่ได้ขออนุญาตแล้วก็เลยถูกรุมซ้อม

แล้วถ้าเกิดว่าลูกต้องมาตายเพราะกาแฟ

ทำไมคนเราถึงใจคอโหดร้ายกันถึงขนาดนี้

คนผิดต้องได้รับโทษแม่บอกแบบนี้
ขณะที่นะคะทางด้านของผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบ

ท่านก็เดินทางไปร่วมพิธีเผาศพด้วยนะคะ

เขารวบรวมเงินมามอบให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะ
เงินจำนวนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสำนวนคดีแต่อย่างใดนะ
ส่วนประเด็นที่คุณแม่ตั้งคำถามสงสัยว่า

การที่รุมทำร้ายกันถึงสิบเอ็ดคน
จริงแม่พูดกับสื่อไปก่อนหน้านี้ว่า
มันจะไม่มีเสียงดังอึกกระทึกโวยวายเสียงอะไรเลยเหรอ
คือจะไม่มีคนอื่นที่อยู่ตรงนั้นรู้เรื่องเลย
ฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าสิบเอ็ดคนนะมันต้องดังมากนะ
แล้วถึงขั้นรุมทำร้ายและเรียกว่าซ้อมเขาจนตาย
มันต้องนานขนาดไหนไม่มีผู้คุมเรือนจำหรือใครเห็นเลยเหรอ
เรื่องนี้นะคะทางด้านผบมณฑลทหารบกที่สามสิบเก้าท่านบอกว่า
เดี๋ยวตอนนี้ต้องไปสอบสวนข้อเท็จจริงอย่างละเอียดแล้วเดี๋ยวจะมาชี้แจงค่ะ